ต่อกันที่เรื่องของการทำความดีและการทำกิจกรรมต่าง
ถวายพระราชกุศลแด่ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ หลายภาคส่วนหลายหน่วยงานก็จะพยายามนะคะครับครับ
จัดกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นมานะคะที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
มีโครงการวางท่อคอนกรีตลงในทะเลนะคะให้กลายเป็นบ้านของปลา
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
นายกิติชัยเอ่งชวนรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะคะ
พร้อมด้วยนายวิสิตวงศิริพรกุลรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่และอาสาสมัคร
ได้นำแพร่ขนานยนต์ขนาดใหญ่นะคะบรรทุกรถแบ็คโฮ
แล้วก็ท่อคอนกรีตขนาดต่างที่ไม่ใช้แล้ว
นำไปวางในทะเลบริเวณบ้านท่ามะพร้าวตำบลคลองพลอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
และบริเวณเกาะตะละเบงอำเภอกเกาะลันตา
ตามโครงการรวมใจชาวกระบี่สร้างบ้านปลาถวายพ่อแบบนี้นะคะ
สำหรับการวางท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กกว่า สองร้อย ชิ้น ลงในทะเลดังกล่าวนะคะ
ซึ่งเป็นบริเวณแนวชายฝั่งทะเลและตามจำนวนจุดที่กำหนด
ก็เป็นการฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลของจังหวัดกระบี่

เป็นการบำเพ็ญประโยชน์ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ซึ่งการนำท่อที่ไม่ใช้แล้วมาทำบ้านปลาแบบนี้ค่ะ
จะใช้วิธีนำท่อมาผูกรวมกันชุดละสามชิ้นนะคะ
วางลงในทะเลบริเวณแนวชายฝั่งเพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยของปลา แล้วก็สัตว์น้ำต่างๆ
ค่ะเป็นการคืนความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็ชายฝั่งของกระบี่นะคะ ปัจจุบันทรัพยากรสัตว์น้ำในจังหวัดกระบี่ลดลงเป็นอย่างมากค่ะ จากการลักลอบใช้เครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมาย
รวมทั้งการเกิดภัยธรรมชาติ
ดังนั้นเพื่อเป็นการฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลให้คืนความอุดมสมบูรณ์
เฉพาะแหล่งอาศัยของสัตว์น้ำ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ค่ะ ก็เลยประกาศเชิญชวนภาคเอกชน ให้ร่วมกันบริจาคท่อคอนกรีตที่เหลือใช้แล้ว มาทำเป็นบ้านปลาแบบนี้ค่ะ ครับ ครับ